มันต้องเหนือชั้นกว่าเราค่ะเพราะเรารู้ทัน
ค่ะพัฒนาไปอีกขั้นคราวนี้มาเป็นตัวเป็นเป็นเลย
ส่องคลิปเด็ดคลิปนี้ค่ะ เปิดกล้องด้วยเหรอครับ
กล้องเลยครับ ครับ อ่าผมขออนุญาตบันทึกภาพนะครับหันลงมา เออ

พยายามที่จะยืนยันว่าผมบริสุทธิ์ใจนะนี่ค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าอ้างเนี่ยว่าตัวเองเป็นตำรวจจากโรงพักเมืองชนบุรี

แล้วบอกว่าผู้เสียหายไปเช่ารถแล้วก็ทำผิดกฎจราจร
ต้องชำระค่าปรับด้วยวิธีการโอนเงินผ่านธนาคาร
ไปให้เขามีด้วยเหรอคะแบบนี้ไม่มีหรอกค่ะ
ที่เอาข้อมูลนี้มาเผยแพร่ในโลกออนไลน
ทีนี้พอพอคลิปนี้ปรากฏออกมาปรากฏว่า
ชาวเน็ตเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าอืม
ไม่น่าจะใช่ตำรวจจริงหรอกแล้วก็ดูสิเป็นภาพตัดต่อชัดเลยอะ

คือเวลาดาราเขาถูกคนแอบอ้างเอารูปไปใช้
แต่ใช้เทคโนโลยีที่ ปาก จะขยับ ตื่นเต้นยัง ไงครับอ่า

หน้านี่เหมือนเขาเลยแต่จริงไม่ใช่เขาอะ

อย่างระบบนี้ไม่แน่ใจว่าใช่เหมือนกันหรือเปล่า

คล้ายแอปนี้ไงที่แบบว่าเอาภาพนิ่งไปเข้าแอปพลิเคชันนี้

ในประเทศไทยเองเคยมีคลิปที่เป็นท่านนายกโดนเหมือนกัน
อ๋อเหรอ ฮะไม่ใช่ เพิ่งรู้จักนี่แหละ เออพี่เบิร์ตส่งมาให้ผมนะ ไม่ใช่
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เราต้องตรวจสอบนะคะว่า
ตำรวจในคลิปเป็นตำรวจโรงพักเมืองชนบุรีจริงหรือเปล่า
ก็เลยโทรไปถามต้นสังกัดปรากฏว่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะ
ตกใจนึกว่าหมายถึงนายนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าท่านนี้ก็บอกว่าอ้อโรงพักผมเนี่ยเหยื่อมาแจ้งความกันเยอะเลย
ลักษณะโดนแบบนี้เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ
ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้ด้วยนอกจากมาเป็นเสียง